เรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
จะรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ล่าสุดมีอุบัติเหตุ
ต้องบอกว่าอุบัติเหตุสยองก็ว่าได้นะคะ
มีรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะเสียหลักพลิกคว่ำ
พลิกคว่ำธรรมดาเนี่ยตัวใหญ่ก็ล้มตึงอยู่แล้วค่ะ
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้ทะไหลไปชนแล้วก็ทับ
ร่างของคนเดินเท้าขาดสองท่อนเลย
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าที่ผ่านมานี่เอง
โมงตรงคนกำลังออกจากบ้านเลยค่ะ
ตำรวจนครบาลบางโพงพางนะคะได้รับแจ้งมาว่ามีรถบรรทุกหกล้อ
พลิกคว่ำแล้วก็ถลายไปชนคนเดินเท้าจนเสียชีวิต
บนถนนพระรามสามบริเวณปากซอยพระรามสามซอยที่ยี่สิบแปด
แขวงบางโพงพาง ที่เกิดเหตุค่ะมีรถบรรทุกหกล้อสีขาว
พลิกตะแคงขวางช่องทางการจราจรสองช่องทางขวา
ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็มีร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งรายค่ะ
คือคนนี้เนี่ยถูกชนจนร่างขาดเป็นสองท่อน ชิ้นส่วนตั้งแต่เอวลงไปเนี่ย
อยู่บนถนนส่วน ท่อนบนอยู่ริมร่องน้ำกลางถนนค่ะ
ทราบชื่อคนขับรถบรรทุกก็คือนายสุริยาศรีกลางเมืองอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
รวมถึงมีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งคนเป็นเด็กชายวันลบศรีศุกร์อายุสิบสี่ปี
เป็นลูกชายของคนขับค่ะก็มีแผลถลอกตามแขนขา
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงก็ได้นำส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์แล้ว
ถามนายสุริยาคนขับรถบอกว่าเขาขับรถบรรทุกถุงปูนซีเมนจากบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอสามโคก
ทุมธานีจะไปส่งให้กับลูกค้าก็มีลูกชายวัยสิบสี่ปีนั่งมาด้วยข้าง
ทีนี้พอมาถึงถนนพระรามสามก่อนถึงจุดเกิดเหตุค่ะเขาเปลี่ยนเลนเข้าไปในช่องทางขวา
คือก็เห็นว่ามันโล่งดีครับก็เลยเปลี่ยนเลนเข้าไปแต่ไอ้เลนที่มันโล่งเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นช่องทางเดินรถ บี อาร์ ที หรือว่ารถโดยสารด่วนพิเศษพระรามสามใครไปจะเห็น
จะมีบีอาทีอยู่เป็นเลนขวาสุดเขาจะกั้นเอาไว้เหมือนเป็นขอบทางเล็กสองฝั่ง
อันนี้คิดว่าถนนโล่ง คิดว่าถนนโล่งเขาก็เลยเปลี่ยนเลนเข้าไป
แล้วพอเปลี่ยนเลนเข้าไปเสร็จดันเสียหลักพอดีเพราะมันจริงมันค่อนข้างแคบเหมือนกันนะคะ
ครับก็เสียหลักไปชนกับแบรีเออร์ยอมรับเหมือนกันว่าขับมาเร็วค่ะ
อืมพอเสียหลักล้มปุ๊บมันก็คว่ำเลยตอนนั้นไม่รู้ด้วยนะคะว่าชนคนตาย
มารู้ก็ตอนที่เห็นร่างคนตายเนี่ยขาดสองท่อนอยู่ตรงพื้นนี่แหละค่ะ
จากการลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะก็พบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมีช่องทางจราจรทั้งหมดสี่เลนด้วยกัน
เลนขวาสุดอย่างที่บอกเป็นช่องทางเดินรถ บี อาร์ ที ค่ะ
ตามกฎจราจรแล้วเนี่ยก็คือให้ บี อาร์ ที ขับได้คันเดียวนั่นแหละค่ะ อ่าใช่ฮะ
คันอื่นขับไม่ได้เนี่ยคันนี้คือ บี อาร์ ที นะคะ
เขาจริงเขาจะมีเส้นเหลืองตีเอาไว้บางอันมีเป็นช่องที่ต้องต้องเปลี่ยนเลนเข้าไป
แล้วก็มีขอบกั้นซ้ายขวาให้เลยก็มี ทีนี้บริเวณ barrier เกาะกลางถนนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ครับ
ก็แอบเบลอนิดนึงเหมือนกันนะคุณผู้ชมมันคือเป็นร่องรอยเฉียวชนเป็นทางยาว
แล้วก็ที่เห็นสีแดงแดงก็คือคราบเลือดนั่นแหละค่ะ ก็ทีมข่าวของเราไปถามผู้ที่อยู่ใน
แถวจุดเกิดเหตุนะครับไปเจอกับป้าจอยนะครับป้าจอยเนี่ยขายน้ำอยู่แถวจุดเกิดเหตุ
จอยบอกว่าขณะกำลังจัดร้านขายของอยู่หลังร้านนะครับได้ยินเสียงโครมดังมากก็รีบวิ่งออกมาดู
เห็นรถบรรทุกหกล้อพลิกตะแคงอยู่กลางถนน โดยที่คนขับและลูกชายยังอยู่ในรถ
แต่ไม่ได้เจ็บอะไรมากทีแรกก็คิดว่าคงไม่มีอะไรร้ายแรง
จนมาเห็นร่างของคนถูกชนที่ขาดสองท่อนป้าจอยบอกว่าโอ้โหตอนนั้นร้องเสียงหลงเลย
เพราะว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจมาก พอเห็นศพรู้ทันทีเลยว่า
คือชายเร่ร่อนที่ชอบมาขอข้าวกับน้ำที่ร้านกินเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเพียงไม่กี่นาทีป้าจอยบอกว่ายังเห็นชายคนนี้
เดินอยู่เกาะกลางถนนแถวจุดเกิดเหตุเลยนะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเตือนผู้ตายไปหลายครั้งว่าอย่าลงไปเดินบนถนน
ให้มาเดินบนทางเท้าเพราะว่ารถมันเยอะกลัวจะถูกเฉียวชน
แต่สุดท้ายก็ถูกรถชนตายจริงจนได้
เขาเดินมาจากทางนู้นแต่เขามาถึงหน้าร้านป้าตรงนี้แล้ว
มันมาถึงหน้าร้านเนี่ยตรงเลยที่มันก็เดินไป
เดินไปป้าก็เดินจะไปน้ำขวดรังที่สองรังที่สอง
เสียงรถคลื้มอะก็เลยวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาก็เห็นรถมันมาคว่ำอยู่ตรงนี้
รถที่ชนคนตายนะมันมาคว่ำอยู่ตรงนี้ ป้าก็ยืนมองมองอยู่มองมองเนี้ย
มองดูว่า ลุง เป็นอะไรไหมระวังเงี้ยเป็นอะไรไหมลุงระวังเงี้ย
ลุงเป็นอะไรไหมกวกมือเพราะรถมันวิ่งเราก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ลุงก็บอกบอกไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไร
พอเสร็จแล้ว ป้าก็แงะไปแงะไปว้ายป้าว่าว้ายว้ายมีคนตายด้วย
ป้าว่าอย่างนี้มีคนตายด้วย ป้าก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดแหละป้าคนตาย
ก็เลยเดินเข้าไป เดินเข้าไปในนั้นป้าก็เลยยืนดูอยู่ข้างใน
แล้วเขาก็มาถามป้ายายจอยบอกเห็นอยู่เห็นเหตุการณ์อยู่
แต่ว่าตอนที่มันชนชนตาเราไม่เห็นเราไม่สนใจ
สนใจแต่รถคันที่คว่ำเออเขาไม่รู้ว่าคนตายอยู่ตรงนู้นแล้ว
คนนั้นออกมาไอ้นัทออกมาป้าจอยแกเป็นอะไร
มึงดูมึงดูคนตายครึ่งหนึ่งขาดครึ่งขาดครึ่งว่างั้น
ป้าต้องนึกว่าคนนี้แน่นอนเลยนึกในใจ
เนอะเพราะว่ามันเคยมาขอน้ำขวดอยู่ นั่นแหละ
รู้จักเขาไหมคะป้าไม่รู้เพราะคนจรไม่รู้
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสนบางโพงพางก็แจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถบรรทุกไปนะคะ
เป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ฝ่ายนิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
แล้วก็รอญาติมาติดต่อขอรับศพนะคะ
เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใคร

บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นชายเร่ร่อนไม่รู้จักชื่อรู้แค่ว่าเคยอาศัยอยู่วัดไผ่เงินโชตนาราม
เขตบางคอแหลมกรุงเทพนะคะถ้าใครรู้หรือสงสัยก็